ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่มีดาวใหญ่โยกย้ายเยอะมากเลยนะคะ

เดือนเมษายนเนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่น่าจับตามองมากๆเลยค่ะ
คุณภาคภูมิเพราะว่าจะมีดาวสุปเคาะนะคะ
ดวงใหญ่ดวงสำคัญเนี่ยจะมีการโยกย้ายราศี
นั่นก็คือดาวพระรหัสบดีค่ะ
การที่ดาวพระราชสบดีนะคะย้ายมาในครั้งนี้เนี่ย

ถ้าสมมติว่าชาวราศีเมษนะคะคิดว่าอยากจะทำอะไรในช่วงนี้เนี่ย
ก็คือถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีค่ะ
จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือว่าการงาน
แล้วแต่วัตถุประสงค์ของแต่ละคนว่าอยากจะใช้ในทางไหน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
วันนี้พบกันวันสงครานเลยนะฮะ
ในช่วงสงครานแบบนี้เรามาเจอกันเนี่ย
วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูเรื่องของ
ลักษณะราศีดวงชะตาราศี
เดือนเกิดของทุกท่านกันหน่อยนะครับว่า
จะเป็นอย่างไรกันบ้างเพราะหลังสงครานนี้

ดวงดาวมีการเคลื่อนย้ายจำได้ไหมครับ
ช่วงปีใหม่เราเคยคุยกันมาแล้ว

เดี๋ยวมาไล่ดูกันว่าจากนี้ไป
ดวงของท่านชะตาชีวิตของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับ

ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่มีดาวใหญ่โยกย้ายเยอะมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะในช่วงเดือนนี้เดือนเมษายนเนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่น่าจับตามองมากๆเลยค่ะคุณภาคภูมิ
ใช่ค่ะเพราะว่าจะมีดาวสุปเคาะนะคะ
ดวงใหญ่ดวงสำคัญเนี่ยจะมีการโยกย้ายราศี

นั่นก็คือดาวพระรหัสบดีค่ะ
อาจจะโยกย้ายได้ตำแหน่งดีอย่างราชาโชคนะคะในวันที่ สิบเก้า เมษายน

คือหลังจากนั้นเป็นต้นไปเนี่ยนั่นเท่ากับว่าทุกราศีทุกลักษณะราศี

ใช่ค่ะซึ่งดาวพระราชสัปดีนะคะถือว่าเป็นดาวบุญใหญ่
เวลาย้ายมาเนี่ยก็คือจะย้ายมาให้โชค

แต่ว่าแต่ละราศีเนี่ยก็คือจะได้โชคที่ไม่เหมือนกัน

เราอยู่ด้วยกันในวันนี้เนี่ยสิบสองราศี

ค่ะเริ่มต้นกันที่ชาวราศีเมษกันก่อนเลยนะคะ

เดี๋ยวรอดูกันหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ

นี่ท่านที่เกิดวันที่สิบสามเมษายนถึงสิบสามพฤษภาคม

หรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่เคยดูดวงผูกลักษณะมาแล้วอะค่ะ
เป็นลักษณะราศีเมษก็คือสามารถดูได้ตามนี้เลย

เรียกว่าชีวิตเนี่ยเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีมาก

ค่ะหรือว่าจะเปรียบเทียบกันง่ายเลยนะคะว่า
เหมือนกับเปลี่ยนจากปลากลายเป็นมังกรเลยอ่า

ค่ะการที่ดาวบุญใหญ่มาทับแบบนี้นะคะ
ก็เลยส่งผลทำให้ชาวราศีเมษมีโอกาส
ที่จะประสบความสำเร็จอย่างมาก ค่ะทั้งเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของการเงิน อ่า แต่ว่าเด่นๆเลยเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ ถ้าสมมติว่าใครที่ทำงานแล้วแบบว่ามีตำแหน่งหน้าที่ทำงานประจำหรือว่าราชการเนี่ยโอ้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากเลยทีเดียว ครับ อื ม ครับ
โอ้โห นี่มหาโชคหล่นทัพเลยเหรอ ใช่เลยค่ะมีโอกาสที่แบบว่าจะได้
เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสที่จะได้ขยับขยายเกี่ยวกับครับ
เรื่องของหน้าที่การงาน หรือว่างานที่เขาทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยอ่า
ค่ะคือมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากเลย ค่ะ อืม
เพราะว่าลูกค้าจะเยอะมากใช่ค่ะในเรื่องของการงานของชาวราศีเมษเนี่ย
เรียกว่าดีอย่างมากเลยเหมือนกับแบบได้ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เลยก็ว่าได้นะคะ
สำหรับชาวราศีเมษ มีมีอะไรที่ชาวราศีเมษต้องต้องระวังหรือว่าต้องต้องกลัวในการดวงดาวเคลื่อนย้ายอะไรไหม
โอ้จริงแล้วเนี่ยการที่ดาวพระราชสบดีนะคะย้ายมาในครั้งนี้เนี่ย โอ้โหย้ายมาให้โชคโดยเฉพาะเลย ครับ
โดยเฉพาะการงาน ใช่เลยค่ะถ้าสมมติว่าชาวราศีเมษนะคะคิดว่าอยากจะทำอะไร ครับ
ในช่วงนี้เนี่ยก็คือถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีค่ะที่เราสามารถที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ได้
ใช่ค่ะรวมไปถึงในเรื่องของการเงินเรื่องของการเงินนี่ถือว่าดีมากเลย
เพราะว่างานดีเงินก็ย่อมดีตามไปด้วย ค่ะชาวราศีเมษเนี่ยคือมีโอกาสที่จะได้ลาภจากความอุตสาหะ อ่าใช่ฮะ ครับ
ค่ะยิ่งขยันก็ยิ่งมีโอกาสร่ำรวยได้เร็วขึ้นค่ะ หมอไก่อย่างอย่างสิบเก้าเมษายนเป็นต้นไปอย่างเนี้ย
เขาจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ประมาณนานไหมฮะที่ที่เราจะมีดวงลักษณะแบบที่หมอไก่บอกอย่างเงี้ย
ดาวพระราชสบดีเนี่ยก็คือจะอยู่ปีหนึ่งนะคะ ค่ะ ปีหนึ่งไปถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ครับ
หลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อ่าทีนี้ชาวราศีเมษถ้าอยากทำบุญ ใช่ค่ะใช่
อ่าที่ดีอยู่แล้วให้ดีขึ้นไปอีกนี่ทำยังไงดีฮะ ก็ขอแนะนำนะคะ
ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกสัตว์การช่วยเหลือสัตว์นะคะ
การถ่ายชีวิตสัตว์การงดทานเนื้อสัตว์ก็ได้นะคะ
แต่เนื่องจากในช่วงนี้เนี่ยก็คือมีการเคลื่อนย้ายของดาวพระราชสบดี
ก็ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของดาวพระรหัสบดีนะคะเช่นในเรื่องของการช่วยเหลือสัตว์เนี่ย
ให้ลงท้ายด้วยเลขห้า ใช่ค่ะการเอ่อบริจาคเงินให้กับมูลนิธิช่วยเหลือสัตว์เนี่ย เลขห้านะ
ก็ลงท้ายด้วยเลขห้าเช่นร้อยกับห้าบาทก็ได้ ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าผมจะปล่อยเต่าปล่อยนกปล่อยปลาเอาสักสิบห้าตัวห้าตัว
อย่างนี้ขอให้ให้ลงท้ายด้วยเลขห้า ถูกต้องเลยค่ะแบบนั้นเลย
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำเนี่ยก็คือการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา ครับ
ควรที่จะทำควบคู่กันไปค่ะ อืมอ้าวต่อไป ต่อไปก็คือชาวราศีพฤษภค่ะ พฤษภนะ
ใช่เลยค่ะสำหรับชาวราศีพฤกษกนะคะถือว่าเป็นราศีที่ชีวิตเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะมากเลย
ฮะใช่ค่ะเนื่องจากดาวมริตยูที่ทับอยู่ในดวงชะตาของเขานะคะ
แล้วก็ดาวพระราชสบดีเนี่ยที่จะมีการโยกย้ายมาหนุนดวงแต่ว่าได้ตำแหน่งเป็นวินาศ
แต่ไม่ได้แปลว่าไม่ดี ตกใจ ผมเห็นอะไรนะเปลี่ยนผ่านสู่ความเห็ง
ใช่เลยค่ะ แต่ไม่ใช่วินาศอย่างที่ต้องเราต้องตกใจ
มันอยู่ในตำแหน่งวินาศแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะวินาศสันตโลนะคะ เออยังไงฮะ
ค่ะคือชีวิตของชาวราศีพฤกษกเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานถ้าอยากจะย้ายงานออกงานเนี่ยโอ้โห
เรียกว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะสมหวัง ค่ะ ใช่เลยค่ะ อย่างนั้นเลยนะ
หรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่อาจจะไม่ได้โยกย้ายงานไปไหนก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงภายใน
เช่นอาจจะได้รับผิดชอบงานใหม่หน้าที่ใหม่ดิวงานกับคนใหม่ใหม่
ซึ่งแรกอาจจะเหนื่อยบ้างแต่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้
นะคะแต่ว่าจะเด่นในบางงานถ้าสมมติว่าชาวราศีพฤกษกคนไหนค่ะ
ที่ทำงานแบบแนวเบื้องหลังทำงานเบื้องหลังทำงานแบบซื้อมาขายไป
หรือทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่าจะดีเป็นพิเศษค่ะ
อันนี้ดี แล้วแล้วมีงานแบบไหนที่ถ้าถ้าไม่ใช่พวกนี้ก็จะแบบเป็น ใช่ค่ะ
อย่างฮะธรรมดาหรือว่าไม่ดีหรือว่ายังไง
คือจะบอกว่าไม่ดีก็ไม่ได้ใช่แบบนั้นนะคะหมายความว่าดวงของเขาเนี่ย
มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น งานของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนเดิม ครับ
อาจจะมีการเปลี่ยนวิธีการทำงานครับอ่าเปลี่ยนคนดีลงาน
ซึ่งแรกเนี่ยเวลาเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะ
ก็อาจจะทำให้ช่วงแรกวุ่นวายบ้างเกี่ยวกับเรื่องของการงาน
แต่สักพักหนึ่งมันจะลงตัวแล้วมันจะดีเองค่ะใช่ค่ะ
เราสามารถทำบุญเสริมดวงชะตาได้ยังไงฮะพฤศพ
แนะนำว่าให้ชาวราศีพฤกษกนะคะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการเอ่อ
ถวายผ้าไตรจีวรค่ะหรือว่าเป็นเรื่องของการถวายสังขทานก็ได้ค่ะ
อ่าค่ะและอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือการทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนพิการ
ก็คือควรที่จะทำควบคู่กันไปครับค่ะแล้วในเรื่องของการถวายสังกฐานนะคะ
ถ้าใครที่จะจัดถังสังกฐานด้วยตัวเองเนี่ยบางคนเขาอาจจะคิดว่าเอ๊ะ
จะต้องเป็นถังสีเหลืองตลอดหรือเปล่า บางคนเขาจะติดว่าแบบเอ๊ะ อืม
ต้องเป็นถังสีเหลือง จริงเนี่ยไม่จำเป็นนะคะ ครับ
จะเป็นถังสีอะไรก็ได้หรือว่าจะเป็นถุงผ้าก็ได้
ขอให้เราจัดด้วยมือของเราเองเนี่ยอันนี้ส่งแรงแน่นอนค่ะ
ก็คือเราก็เอาสิ่งของจำเป็นต่างไปถวายพระท่าน ใช่เลยค่ะ

ใช่ไหมฮะจะเป็นถุงเป็นอะไรก็ได้ใช่ค่ะ
นี่คือพฤกษกนะครับค่ะไปต่อกันที่ ราศีเมถุนค่ะ
เมถุนนะฮะท่านใดเกิดราศีเมทุน ใช่เลยค่ะ
หรือลักษณะราศีเกิดอยู่ที่เมถุนเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง
ค่ะชาวราศีเมทุนเนี่ยพูดได้เต็มปากเลยนะคะว่าเป็นราศีคนรวย
เหรอ อยากเกิดราศีนี้จังเลยอะ ใช่ย้ายเลยค่ะ
ย้ายกันได้ด้วยเหรอ ยังจะย้ายย้ายได้เลยเหรอย้ายไม่ได้
สิบสี่มิถุนายนถึงสิบสี่กรกฎาคม ค่ะ
คือชาวราศีเมทุนนะคะเรียกว่าดวงดีมากนะคะ
หลังจากที่ดาวพระราชสบดีมีการโยกย้ายราศี
คือจะย้ายเข้าสู่เรือนการเงินของเขาครับ
ส่งผลทำให้ชาวราศีเมทุนนะคะโอ้โหโชคดีทางด้านการเงินอย่างมากเลย
ช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเก็บเงินไม่อยู่
เกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็อาจจะได้แบบไม่สมหวังเต็มร้อยนะคะ
แต่ต่อจากนี้ไปตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไป
ตัวยิ้มรับความสำเร็จในเรื่องของเงินทองได้เลยนะคะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีเมทุนคนไหนนะคะคิดว่าอยากจะไปลงทุน
อยากจะขยายกิจการนะคะแล้วศึกษาข้อมูลมาดีแล้ว
มุ่งหน้าทำได้เลย ต้องศึกษาข้อมูลมาดีแล้วด้วยนะ
ไม่ใช่ไปกันแบบโอ้โห ไปวัดดวงเอาข้างหน้านี่ไม่ได้นะฮะ
แต่ว่าถือว่าดวงดาวแล้วก็โชคลาภเนี่ยยืนเคียงข้างท่านอยู่
ถือว่าดีมากใช่ค่ะก็คือถ้าหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
ก็คือจะมีโอกาสที่จะสมหวังได้ก็เรียกว่าตั้งแต่ดาวพระราชสบดีเนี่ย
มีการโยกย้ายราศีไปครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีเมทุนเนี่ย
สามารถที่จะตั้งหลักปรักฐานได้สร้างเนื้อสร้างตัวได้นั่นเองค่ะ
เสริมดวงกันยังไงดี ค่ะขอแนะนำว่าให้ชาวราศีเมทุนนะคะ
ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นการถวายสังฆทานอาหารนะคะ
หรือว่าเป็นการตักบาท ถ้าตักบาทก็ตักบาทในวันเกิดนะคะ ครับ
เช่นคนเกิดวันอาทิตย์ก็ให้ตักบาทในวันอาทิตย์
ถ้าจะถือเคล็ดเนี่ยให้ติดต่อกันสักสามครั้งจะดีมากเลย
ทุกวันอาทิตย์วันอาทิตย์วันอาทิตย์อย่างนี้ใช่ไหม

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะเรียกว่าเป็นราศีที่หมดเคราะห์อย่างแท้จริงเลย

ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาเจออะไรมาเยอะมากในชีวิตเขาเรียกว่ามรสุมชีวิตเลยดีกว่า
ค่ะ นี่สิบห้ากรกฎาถึงสิบหกสิงหา
ใช่ค่ะต่อจากนี้ไปเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยก็จะมีแต่เรื่องดีเข้ามา
มีแต่ข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีนะคะโดยเฉพาะเรื่องที่น่ายินดีเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน
เหตุเพราะว่าดาวพระรหัสบดีค่ะจะโยกย้ายเข้าสู่เรือนการงานของเขา
ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคโอ้โหเรียกว่าได้โชคทางการงานอย่างเต็มที่เลยนะคะ
ไม่ว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยจะทำอาชีพไหนจะเป็นข้าราชการทำงานประจำ
หรือว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจฟรีแลนซ์เนี่ยเรียกว่าดีแบบทั่วหน้าเลยค่ะถ้าสมมติว่าชาวราศีกรกฎอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานเ ช่นอยากจะไปเสนองาน สมัครงานครับ อืม
จะไปทำอะไรเรื่องงานเนี่ยให้รีบลุยเลยหลังจากวันที่สิบเก้าเมษายนเป็นต้นไปนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากเลยค่ะ
คุณมีเวลาหนึ่งปี ใช่ไหมถึงสามสิบเมษายน หกเจ็ดใช่เลยค่ะ
คือก็ก็ถือว่าช่วงที่ผ่านมาเขาหนัก โอ้โหหนักมาก
ตอนนี้เขานี่ฮะเห็นไหมดาวรุ่งพุ่งแรงเลยนะ ถูกต้องเลยค่ะ
ถ้าเราจะทำบุญเสริมดวงสำหรับชาวราศีกรกฎฮะ ค่ะ
แนะนำว่าให้ชาวราศีกรกฎนะคะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำค่ะ
ให้ลงท้ายด้วยเลขห้าเช่นสิบห้าบาทร้อยห้าบาท
ก็คือถือเคล็ดดาวพระหัสด้วย ค่ะหรือว่าจะไปทำบุญวัดริมน้ำก็ได้ ครับ
ทำบุญห้าวัดก็ได้ในช่วงสงกรานก็ได้ค่ะ

ห้า เพราะฉะนั้นท่านก็จะเป็นการทำบุญด้วยลงท้ายด้วยเลขห้า ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือฟังมาสี่ราศีเนี่ยดีหมดเลยนะ
ค่ะ เนอะดีหมดเลยแต่ผมจำได้ตอนที่เรามาคุยกันตอนปีใหม่
หมอไก่บอกว่าคือมันจะหนักหน่อยช่วงช่วงนี้ต้นปี
แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวมันจะเริ่มดีขึ้น
ค่อยคลี่คลายค่ะ ใช่ค่ะ ก็เหมือนที่บอกอย่างนี้ใช่ไหม แล้วราศีที่เหลือ ดีหรือไม่ดีอย่างไร พักครู่เดียวฮะท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ราศีที่เหลือไม่ต้องตกใจ
ดูกันทุกราศีแน่ๆเดี๋ยวหมอไก่มาบอกพักกันครู่เดียวฮะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กับหมอไก่พพาธินีนะครับ
เรื่องของดาวพฤหัสเคลื่อนย้าย สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไป
หลังจากนั้นยาวหนึ่งปีนะฮะ
ไปถึงนู่นแล้วฮะยี่สิบเมษายนปีหกเจ็ด
ดวงดาวของท่านจะเป็นอย่างไรสี่ราศีฟังกันไปแล้ว
มาต่ออีกสี่ราศีนะครับหมอไก่
ราศีนี้ผมก็ตั้งใจรอตั้งใจฟังเหลือเกิน

ราศีต่อมาก็คือชาวราศีสิงศ์นะคะ

สำหรับชาวราศีสิงศ์นะคะอย่างที่เราทราบกันค่ะว่า
ชาวราศีสิงศ์เนี่ยโดนดาวเสาเล็งดวงชะตาอยู่
อุ้ยนี่สิบเจ็ดสิงหาคมถึงสิบหกกันยายน

ตอนนี้ก็ยังเหนื่อยอยู่ใช่ไหมยังเหนื่อยอยู่ค่ะคืออย่างนี้ค่ะ
คือชาวราศีสิงศ์โดนดาวเสาเล็ง
ก็เลยส่งผลทำให้ดวงชะตาของเขาเนี่ย

ต้องทำงานเยอะทำงานหนัก
บางทีอาจจะต้องทำงานหนักกว่าหน้าที่

มีการโยกย้ายมาในตำแหน่งที่ดี

ชาวราศีสิงห์เลยก็ว่าได้ อืม
ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีสิงศ์เนี่ยดีขึ้น
แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะหักล้างกับดาวเสา

แต่ว่าคือมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
มันก็มีโอกาสประสบความสำเร็จจากความเหนื่อยที่เราได้ทำไป
ก็คือช่วงที่ผ่านมาเวลาทำงาน
ชาวราศีสิงศ์อาจจะไม่ค่อยถูกใจเจ้านาย

แต่หลังจากนี้ไปนะก็คือผู้ใหญ่เจ้านายผู้บังคับบัญชาเนี่ย
เริ่มมองเห็นความสามารถของชาวราศีสิงศ์แล้ว
มีไหมมีออลงออล่าอะไรอยู่แถวตัวพี่บ้างไหม

ถ้าเราจะทำบุญเสริมดวงทำยังไงด้วยบ้างราศีสิงศ
การทำบุญเสริมดวงนะคะสำหรับชาวราศีสิงศ์เนี่ย
ก็คือควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง
ใช่ค่ะ เช่นเกี่ยวกับเรื่องของการถวายหลอดไฟ
เติมน้ำมันตะเกียงนะคะถือว่าดีมากเลย
ถวายหลอดไฟก็ถวายห้าหลอด ใช่ค่ะ
แต่ว่าจะเสริมอีกนิดนึงค่ะสำหรับชาวราศีสิงศ์นะคะ
คือดวงของเขาเนี่ยหลังจากสงการไปเนี่ย
โอ้โหเรียกว่ากราฟดวงจะพุ่งดีเป็นพิเศษเลย
เหรอ ใช่ค่ะเพราะว่าเอ่อดาวอาทิตย์เนี่ย
ซึ่งเป็นดาวตัวตนของเขาเป็นดาวเจ้าเรือนของเขาเนี่ย
จะมีการโคจรร่วมกับดาวพระราชสบดี
โอ้โหตอนนั้นเนี่ยเรียกว่ามีโอกาสได้โชคแบบปังเลย

ยังเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าการประสบความสำเร็จมันจะมีมากขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็มีดาวอะไรนะ
ดาวอาทิตย์ เป็นดาวเป็นดาวตัวตนของเขาเนี่ยก็คือจะโคจรร่วมกับดาวพฤหัสบดีอยู่หนึ่งเดือนหลังจากสงกรานต์เลยค่ะ ดาวอาทิตย์มาเสริมอีก อ๋อหลังสิบเก้าเมษายนไปหนึ่งเดือน ใช่ไหม อ่าใช่
เป็นราศีที่ดวงดีทั้งเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของการเงินนะคะดีทั้งสองเรื่องเลย ครับ
อย่างในเรื่องของการงานนะคะชาวราศีกันเนี่ยคือมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้
นะคะแต่ว่าต้องใจเย็นเย็นเวลาทำอะไรต้องแบบว่าคอยดื่มน้ำเย็น
ยิ่งช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ คือชาวราศีกันเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ ยังไงยังไง
แต่ว่าเขาจะประสบความสำเร็จไปทีละเรื่องครับแล้วเขาจะพึ่งพาใครไม่ค่อยได้อืม
ต้องหวังพึ่งพาตัวเองเป็นหลักท่องเอาไว้ในใจเลยค่ะอัตตาหิอัตโนนาโถ
เป็นที่พึ่งแห่งตน ใช่เลยค่ะนะคะถ้าสมมติว่าชาวราศีกันเนี่ย
เวลาที่เขาทำงานร่วมกับคนหมู่มากเนี่ยเขาจะเหนื่อยกว่าชาวบ้าน
ก็คือต้องทำงานแบบแนวคนเดียวอะถึงจะดีอืมใช่ค่ะ
หรือว่าถ้าสมมุติว่าทำงานอะไรที่มีหุ้นส่วนเนี่ยอาจจะต้องระวัง ครับ
ค่ะเพราะว่าเวลาที่ทำงานกับหุ้นส่วนเนี่ยอาจจะโดนเอารัฐเอาเปรียบได้
ทางแก้ก็ไม่ยากเราก็คือเราก็ต้องดูให้ละเอียดมากขึ้น
ในเรื่องของการงานอาจจะต้องคุยให้ดีตกลงให้ดี
คือถ้าถ้าเรียนหนังสืออยู่แล้วทำรายงานกลุ่มราศีกันนี่แหละ
เพื่อนก็จะบอกอะเอาไปทำรวมเล่มให้ด้วย ค่ะ
คือหนักหนักกว่าชาวบ้านเขา นะคะ อ่า
แต่ว่าเรื่องที่ดีแล้วก็ดีแบบยาวเลยนะคะก็คือเรื่องของการเงินค่ะ
เพราะว่าดาวพระราชสบดีเนี่ยจะย้ายมาเล็งเรือนการเงินของชาวราศีกัน
ส่งผลทำให้ชาวราศีกันเนี่ยก็คือมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ไม่ขาดสายไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเงิน
หรือว่าช่วงที่ผ่านมาถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ
ก็จะคลี่คลายหลังจากที่ดาวพระราชสบดีมีการโยกย้ายนี่แหละค่ะ
อืมเหนื่อยก่อน แต่สบายทีหลัง อ่า ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเราจะทำบุญแล้วฮะโอ้โหเราแม่เอาละรู้ว่าเหนื่อย
เดี๋ยวรอสบายทีหลังอย่างที่หมอไก่บอกมีอะไรเสริมดวงเสริมบุญกันได้หน่อยไหม
ค่ะขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินนะคะ
ตักบาทก็ได้ถวายสังกฐานอาหารก็ได้
หรือว่าการบริจาคทุนอาหารกลางวันให้กับเด็กด้อยโอกาสก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
อ่าซึ่งก็ต้องใช้หลักเกณฑ์ด้วยด้วยลงท้ายเลขห้าเหมือนเหมือนกันไหมฮะ
ถูกต้องเลยค่ะสมมุติว่าเราจะถวายเป็นสังกฐานอาหารอย่างนี้ค่ะ
เราอาจจะจัดเป็นห้าอย่างก็ได้ค่ะหรือว่าถ้าเราเป็นบริจาคเป็นเงินเป็นปัจจัยเนี่ย
ก็คือลงท้ายด้วยเลขห้าเช่นเดียวกัน อ่าอ่าหลังจากนั้นนะครับทุกผู้ชมครับ
จากราศีกันก็ไปต่อกันที่ ราศีตุล ราศีตุลค่ะ ค่ะ
สำหรับชาวราศีตุลนะคะโอ้โหเรียกว่าดวงดีมากมากมากเลย
ทำไมมากมายมกหลายตัวเหลือเกิน มากเยอะกอไก่เยอะมาก ใช่ค่ะ ค่ะ
คือช่วงที่ผ่านมาชาวราศีตุลนะคะคือดวงของเขาเนี่ย
พื้นฐานเขาเป็นคนที่มีความสามารถนะคะแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือใส่เต็มที่
พยายามเต็มที่แล้วแต่ว่าความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้เต็มที่กับเขา
แต่ว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยโอ้โหเรียกว่าดวงดีนะคะ
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเขาโดนสกัดดาวรุ่งด้วยตัวดาวมริตยู
แต่พอดาวมริตยูเนี่ยย้ายออกแล้วมีพระรหัสมาอยู่แทนเนี่ย
ก็เลยส่งผลทำให้ชาวราศีตุลมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ
ครับคือหลังจากนี้ไปอะจะมีข่าวดีเรื่องใหญ่เข้ามาอ่า
เช่นถ้าสมมติว่าทำธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะได้ดีลงานกับลูกค้ารายใหญ่ อืม
ทำงานใหญ่ได้สำเร็จหรือว่าถ้าบางคนทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
ไปกินตำแหน่งที่ใหญ่กว่า อืม
ถือว่าดวงชะตาดีมากมากค่ะอันนี้คือการงานใช่ไหมใช่ค่ะ
ก็ก็จะดีไปทั้งเรื่องการเงินอะไรพวกนี้ด้วยหรือเปล่า อ่า โอ้ถือว่าต่อเนื่องกัน นะคะ
แต่ว่าจะไม่ได้เด่นในเรื่องของโชคลาภจะต้องหวังในเรื่องของลาบแต่ความอุตสาหะเป็นหลัก
ขยันต้องเหนื่อยก่อนถึงจะได้มาซึ่งเงินทองค่ะ
คือการเสี่ยงโชคอาจจะไปหวังตรงนั้นไม่ได้ ใช่ไหม ใช่ค่ะ
อย่างเช่นซื้อลอตเตอรี่อะไรพวกนี้ใช่ไหมเราทำงาน
แล้วเดี๋ยวเราเราได้ตำแหน่งได้เงินอะไรพวกนี้มาแทนค่ะอ่า
ถ้าเกิดชาวราศีตุลอยากจะทำบุญแล้วฮะในการเสริมดวง การทำบุญของชาวราศีตุลนะคะ
ขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญถวายสังกฐานก็ได้ครับสังกฐานของใช้นะคะ
หรือว่าในเรื่องของการถวายผ้าไตรจีวรแล้วก็ควรที่จะทำร่วมกับการทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา
เช่นการบริจาคหนังสือก็ได้นะคะการบริจาคทุนการศึกษาก็ดีเช่นเดียวกันค่ะ
ฉะนั้นชาวราศีตุลก็ไปทำบุญได้หลากหลายรูปแบบ นะฮะ ใช่ค่ะ
อ้าวต่อเนื่องกันต่อเลยนะฮะจากราศีตุลแล้วไปไหนต่อดี อ่าก็จะเป็นชาวราศีพิจิก
ชาวราศีพิจิกเนี่ยดวงชะตาของเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ
ด้วยเหตุจากดาวมริตยูที่เล็งดวงชะตาของเขาอยู่
ก็เลยทำให้ดวงชะตาของเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะ นะคะ ยังไงฮะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนงานเปลี่ยนสถานที่ทำงานเปลี่ยนออฟฟิศ
สมมุติบางคนเนี่ยไม่ได้ย้ายงานหรอกแต่ว่าเปลี่ยนออฟฟิศ
เปลี่ยนชั้นแต่เดิมอาจจะอยู่ชั้นห้ามาอยู่ชั้นสองอะไรอย่างนี้
หรือว่าเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานหรือว่าได้รับผิดชอบงานใหม่หน้าที่ใหม่
นะคะซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีค่ะ ดี เปลี่ยนแล้วดี
แต่ว่าช่วงแรกแรกมันจะเหนื่อยเหรอเหนื่อยแล้วอาจจะมีอุปสรรคบ้างอืม
นิดหน่อยนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยอดทนได้
ก็จะเขาเรียกว่าไปได้แบบยาวยาว ก็ธรรมดาของการเปลี่ยนงานใช่ไหม
สมมุติถ้าเป็นการเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนเปลี่ยนที่ทำงาน
เปลี่ยนชั้นค่ะเปลี่ยนอะไรมันก็เหนื่อยหน่อยช่วงแรกใช่ค่ะ
แต่เปลี่ยนแล้วดีใช่ค่ะดีแน่นอนนะคะแต่ว่าชาวราศีพิจิกเนี่ย
จะมีอย่างหนึ่งที่โดดเด่นนะคะก็คือดวงของเขาเนี่ย
มีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินเพิ่มเติม ค่ะเช่นพวกบ้านได้รถได้ที่ดิน
ถ้าหวังไว้เนี่ยก็คือมีโอกาสจะได้แต่ว่าทรัพย์สินพวกนี้เนี่ย
มันจะแฝงมาด้วยหนี้สิน อืม อ๋อโอเค อ่าก็ก็พอเข้าใจได้ ค่ะ
ใช่ไหมอย่างเช่นถ้าคุณอยากจะซื้อบ้านค่ะอ่าไปกู้ซื้อบ้านอืม
แบงค์อนุมัติผ่าน ว่ามันก็มีหนี้สินนั่นแหละ ก็มีโอกาส ใช่ค่ะ
แต่มันก็เป็นหนี้สินที่เราเออภาคภูมิใจนะ เป็นหนี้สินที่ทำให้ชีวิตของเรามันก้าวหน้ามากขึ้น
ทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ครับการเงินอะไรพวกนี้เป็นยังไงฮะ
มันก็เหมือนเหมือนที่บอกใช่ไหมมันอาจจะมีแฝงเข้ามาตรงนั้น
มีในเรื่องของหนี้สินเข้ามาแต่ว่าจะเป็นหนี้สินที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นค่ะ
อืมมีการทำบุญอะไรยังไงฮะสำหรับชาวราศีอ่าราศีนี้
ชาวราศีพิจิกษ์นะคะขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือสัตว์นะคะ
งดทานเนื้อสัตว์ก็ได้นะคะหรือว่าถ่ายชีวิตสัตว์ก็ดีเช่นเดียวกันค่ะ
ครับค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือการทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนพิการ
อืมอ่าคนพิการหรือว่าคนที่เขาเจ็บป่วยไม่สบายโอ้จะดีมากเลย
เป็นการเสริมดวงชะตาของเขาโดยตรงเลยค่ะ อ่าซึ่งมันก็ทำได้หลากหลายรูปแบบ
ใช่ไหมฮะอย่างเช่นไปตามสมาคมของคนพิการต่างแล้วก็ไป
ไปทำบุญช่วยเหลือเขาใช่ไหมมันก็จะเสริมดวงของท่านขึ้นมา
ใช่ไหมฮะอ้าวนี่คืออีกสี่ราศีนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ท่านผู้ชมที่อยู่ในราศีธนู มังกร กุมแล้วก็มีน
รอครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังหมอไก่นะครับว่า หลังสิบเก้าเมษายนไปแล้ว
ราศีของท่านดวงดาวของท่านโชคชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรพักกันครู่เดียวฮะ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับเราเหลืออีกสี่ราศีนะครับแต่ว่าท่านที่ฟังราศีของท่านไปแล้ว
อย่าเพิ่งไปไหนนะฮะหลังจบราศีนี้หมอไก่จะมาบอกเรื่องของเลขมงคลเสริมดวงให้กันด้วยนะครับ
เอาละครับต่อกันที่ราศีธนูใช่ไหมฮะ ครับ ใช่เลยค่ะ นะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตเนี่ยเหมือนจะดีแต่ก็ดีไม่เต็มที่นะคะเพราะว่าดวงของเขาเนี่ยเหมือนกับว่ายัง
มีอะไรที่สกัดกั้นขวางเขาอยู่ทำให้เขาเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
แต่หลังจากที่ดาวพระราชสบดีค่ะมีการโยกย้ายราศีนะคะ
คือดาวพระหัสบดีเนี่ยสำคัญกับเขามากเพราะว่าเป็นดาวตัวตนของเขา
แล้วก็มีการโยกย้ายราศีเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค
ก็เหมือนกับตัวเขาเป็นราชาโชคนั่นเองนะคะ
ส่งผลทำให้ดวงชะตาของเขาเนี่ยดีขึ้นอย่างมากเลย
นี่สิบหกธันวาคมถึงสิบสามมกราคมท่านที่เกิดระหว่างนี้นะ

ถูกต้องค่ะชีวิตของเขาเนี่ยเหมือนกับแบบได้รีสตาร์ทใหม่
ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีธนูเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรคเนี่ยก็คือปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นเนี่ยก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น
แล้วตัวเขาเนี่ยจะได้สิ่งใหม่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นงานใหม่นะคะถ้าสมมติว่าอยากจะได้งานใหม่ก็มีโอกาสที่จะมีงานใหม่เข้ามา
หรือว่าถ้าเป็นคนที่ค้าขายทำธุรกิจเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ลูกค้ารายใหม่ได้ลูกค้ารายใหญ่ ก็คือจะมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของการงานอย่างมาก
หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการขยับขยายกิจการค่ะให้ใหญ่โตมากยิ่งขึ้น

ถ้าสมมติว่าชาวราศีธนูนะคะอยากจะทำบุญเสริมดวงเนี่ยขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา การบริจาคหนังสือนะคะหรือไม่ก็เป็นการบริจาคหนังสือธรรมะ นะคะการบริจาคพวกหนังสือสวดมนต์ ค่ะ อืมครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าชาวราศีธนูอะค่ะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระบ่อยเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมาก
คืออย่างบริจาคหนังสืออย่างนี้จำเป็นต้องต้องเป็นแบบลงได้ลงด้วยเลขห้าไหมหมอไก่
เลขห้าก็ดีค่ะก็ดีก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาของเขาได้ดีมากยิ่งขึ้น
เล่มสิบห้าเล่ม ขอให้ลงท้ายด้วยเลขห้า อ่าอ่า ใช่ค่ะ เลขห้าถือว่าดีค่ะ
ต่อไปนะครับราศี เป็นยังไงครับ มังกรค่ะ
สำหรับชาวราศีมังกรนะคะถือว่าชีวิตของเขาเนี่ยมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้น
หลังจากที่ดาวพระราชสบดีเนี่ยมีการโยกย้ายราศีไปนะคะดวงของเขาเนี่ยจะมีความมั่นคงเข้ามา
จะมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นในบ้านในรถที่ดินคอนโดมีโอกาสที่จะสมหวังอย่างมากๆเลยนะคะ
แต่ถ้าสมมติว่าชาวราศีมังกรคนไหนนะคะที่ทำงานแนวแบบทำงานกับของใหญ่ๆอะค่ะ
เช่นนักพัฒนาที่ดินขายบ้านหรือว่าขายรถอะไรพวกนี้โอ้โห ดีมาก
จะเป็นอาชีพที่โดดเด่นและดีเป็นพิเศษเลยค่ะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จโดดเด่นเลย
คุณสามารถปิดดิวได้แน่ใช่ไหมถ้าทำงานทางด้านพวกนี้

แล้วถ้าเขาจะทำบุญเสริมดวงเขาล่ะ ค่ะขอแนะนำให้ชาวราศีมังกรนะคะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือคนชรานะคะ
หรือว่าการทำบุญแบบตามวัดเก่าเน้นวัดเก่าเลยวัดเก่าหรือว่าวัดเล็กวัดที่ไม่มีชื่อเสียงเนี่ยจะดีมากเลย
อาจจะจัดถังสังกฐานไปถวายก็ได้ หรือว่าเราไปทำบุญถวายปัจจัยก็ได้ค่ะ ครับ
และที่สำคัญนะคะชาวราศีมังกรเนี่ยอยากจะเสริมอีกนิดนึงก็คือควรที่จะหมั่นแบบไหว้เจ้าที่ที่บ้าน

ใช่ เพราะว่าดาวพระราชสบดีเนี่ยเข้าภพพันธุเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของพวกเอ่อบ้านก็ คือเจ้าที่ที่บ้านเนี่ยถ้าสมมติว่าใครที่เอ่อไม่ได้แบบไม่ได้ดูแลไม่ค่อยได้ไหว้เนี่ยหมั่น ไหว้บ้างอ่า อืม อืม
เติมน้ำถวายข้าวถวายผลไม้
ใช่ค่ะถวายพวงมาลัยก็ได้

นี่นะฮะสำหรับชาวราศีมังกร
ต่อไปก็ราศีกุม
ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคะถือว่าเป็นราศีที่โอ้ช่วงที่ผ่านมาหนักหน่วงมากเลย

ดาวเสาก็ยังอยู่กับเขานะคะยังไม่ไปไหน

ใช่ค่ะอยู่แบบสองปีครึ่งนะคะ

งานหนักงานเยอะมีโจทย์ยากเข้ามานะคะ
แต่ว่าด้วยความที่ดาวพระราชสบดีเนี่ย
มีการโยกย้ายราศีมาในตำแหน่งที่ดี
ก็เลยส่งผลทำให้งานหนักแต่ดี
งานหนักแต่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ ครับ
ก็คือบอกได้เลยว่าชาวราศีกุมเนี่ย

แต่ว่าเรื่องที่ดีมากเลยคือเรื่องการเงินค่ะ
การเงินเนี่ยเรียกว่าชาวราศีกุมเนี่ย

อาจจะแบบว่าได้จากงานหลักด้วย

บางคนถ้าหวังเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเนี่ย

คือทำงานหลักอยู่อาจจะมีอาชีพเสริม
อย่างเช่นขายของออนไลน์ก็ปังทั้งคู่
มีโอกาสที่แบบว่าจะได้เงินจากหลายช่องทาง อ่า

ถ้าแต้มบุญถึงเนี่ยก็มีโอกาสได้ลาบก้อนใหญ่นะคะ

แนะนำว่าให้ชาวราศีกุมนะคะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการ

หรือว่าเช่าพระไปถวาย
หรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของห้องน้ำวัด

อาจจะซื้อเป็นพวกแปลงขัดห้องน้ำ

เวลาที่เขาสร้างห้องน้ำเนี่ยเราก็ไปร่วมบุญกับเขาก็ได้

ดีมากเลยค่ะ ทำไมเขาต้องออกไปแนว
ราศีนี้ต้องไปออกไปแนวทำบุญแบบนี้ฮะ
เพราะว่าชีวิตของเขาเกี่ยวกับดาวเสาอะค่ะ

จะมีความหมายถึงดาวเสานั่นเองค่ะ

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศรีมีนนะคะถือว่าเป็นราศีที่

ราศีที่ปังโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ

ซึ่งเป็นดาวตัวตนของเขาจะย้ายเข้าสู่เรือนการเงิน
ตำแหน่งดีอย่างราชาโชคก็คือ

ด้านการเงินนะคะ วันนี้ดวงมหาเศรษฐีเหรอ เออ ใช่ค่ะ ดวงปังมาก
ดีมากในเรื่องของการเงินคิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ย
คือแบบจะได้ จะมีโอกาสได้โดยเฉพาะถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าอืม
ทำธุรกิจทำการค้าการขายเนี่ยเรียกว่าออเดอร์แน่นอืม
ลูกค้าเยอะโอ้โหทำกันแทบไม่ทัน ดีมากนะคะหรือว่าถ้าสมมติว่า ครับ
ใครที่ทำงานประจำแล้วมีทำงานเสริมคั่วไปด้วย
มีการลงทุนควบไปด้วยเนี่ยเรียกว่ามีโอกาสตั้งตัวได้เลยนะคะ
คือทั้งการงานแล้วก็การเงินก็คือมามาคู่กันไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะหรือว่าถ้าสมมติว่าชาวราศีมีนนะคะ สำหรับสำหรับราศีนี้
คิดว่าจะไปทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน จะไปลงทุน ครับ
จะไปกู้ยืมไปทำอะไรเนี่ยคือมีโอกาสที่จะได้สูงมาก ค่ะอืม
คืออย่างอย่างถ้าเกิดเราเราค้าขายหรือเราทำอะไรอยู่
อย่างที่หมอไก่บอกอะแล้วโอ้โหแล้วออด้งออเดอร์จะมาปังมากเนี่ย
คือมันจะมาแบบในเชิงไหนแบบอยู่ดีก็มาอยู่ดี
เราก็ขายดีโดยไม่รู้ตัวอยู่ดีดีคนก็มาสนใจอะไรอย่างเงี้
หรือว่าหรือว่ามันมันปกติมันก็ดีอยู่แล้ว
มันก็ดีขึ้นไปอีกหรือยังไง อืม เรียกว่ามีเข้ามาเรื่อย
ค่ะถ้าสมมติว่าชาวราศีมีนนะคะคิดว่าเออเราอยากจะปรับ
กลยุทธ์ในเรื่องของการขายให้รีบทำเลย
เพราะว่าผลลัพธ์เนี่ยมันดีแน่แน่ คือดวงของคุณกำลังดี
ใช่ค่ะ คุณไปทำสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย
ให้มันดีขึ้นหรือมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
แล้วมันจะเสริมแล้วก็จะดีขึ้นไปอีก อ่าถูกต้องเลยค่ะ
ทำบุญนะฮะ การทำบุญของชาวราศรีมีนนะคะ
แนะนำว่าให้หาโอกาสในการไปไหว้พระปางสมาธิ
นะคะถ้าสมมุติว่ามีโอกาสได้นำพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยดอกดาวเรือง
ไปถวายเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากนะคะ
แล้วก็การทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาการทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล
โรงเรียนดี ดาวเรืองก็จะได้รุ่งเรืองถูกต้องค่ะ
อย่าลืมนะฮะพวงมาลัยก็ห้าพวงค่ะใช่ไหมสิบห้าพวงอย่างนี้
อ่าดีเลยแบบนั้นจัดเต็มเลยค่ะ คือฟังมาสิบสองราศีเนี่ย
หมอไก่ครับทำไม ดีหมดเลยอะคือผมก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะ
ทุกคนจะได้ดีกันหมดเลยเออทำไมทำไมถึงดูแล้วโอ้โหดี
ออกในทางทางที่ดีหมดเลยทุกคนเลย เพราะว่าดาวพระราชสบดีเนี่ย
ถือว่าเป็นดาวบุญใหญ่เวลาย้ายไปเนี่ย
ก็คือถือว่าจะให้โชค แต่ว่าแต่ละราศีเนี่ยคือจะไม่เหมือนกัน ครับ
ดวงดีไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะใช่ เพราะต้นปีที่ผ่านมาเราคือดาวเสา
ถ้าดาวเสานี่ก็คือเราจะทายในทางร้ายก่อนเพราะว่าดาวเสาเนี่ยก็คือดาวบาปะเคาะ
เวลาที่เขาจะแสดงผลเนี่ยเขาจะแสดงผลในทางลบก่อน
แล้วก็ค่อยให้ในทางบวกทีหลังค่ะ
แต่ตอนนี้เป็นพระฤหัสที่เขาเคลื่อนย้ายเข้ามา

เพราะฉะนั้นท่านก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมีแต่ดีก็ดีกับคดีแล้วใช่ไหมฮะ
แล้วหลังจากนี้เราถ้าเราจะไม่ไปดูอีกทีนึงเนี่ยเราต้องดูช่วงไหนฮะ

ซึ่งก็จะส่งผลกับแต่ละราศีอีกครั้งหนึ่ง

แต่วันนี้หมอไก่บอกว่ามีเลขมงคลมาฝากกัน

จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือว่าการงาน
แล้วแต่วัตถุประสงค์ของแต่ละคนว่าอยากจะใช้ในทางไหน
เราดูจากอะไรฮะราศีปีเกิดหรือว่าดวงดาวหรือว่าอะไร

สมมุติว่าทางพี่อุ๋ยเนี่ยทำงานแบบนี้
แล้วอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน

ถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะเสริมดวงในเรื่องของพวกงาน
ถ้าใครที่แบบทำงานประจำ

เลขแรกเนี่ยก็คือเลขหนึ่งเก้า หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า

เน้นเรื่องมีชื่อเสียงเป็นหลัก
ใช่ค่ะ อ่าห้าเก้า ห้าเก้า
นี่ก็คือหมายถึงว่าให้งานประสบความสำเร็จ
แต่ว่าจะเน้นในเรื่องของการดีลกับผู้ใหญ่
บางคนทำงานใกล้ชิดกับผู้ใหญ่อย่างนี้ค่ะ
หรือว่าบางคนจะไปเสนองานกับเจ้านาย
ถ้าใช้เลขห้าเก้าก็คือหมายถึงว่าให้งานประสบความสำเร็จก้าวหน้าค่ะ
ท่านแคปภาพหน้าจอถ่ายภาพหน้าจอเอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ

แต่ว่าจะออกแนวเป็นพวกงานเกี่ยวกับพวกงานเอกสารงานเอกสาร
ตัวเลขการเงินเนี่ยใช้เลขสี่เก้าเนี่ยถือว่าดีค่ะ เก้าเก้า อ่าเก้าเก้า

ว่าเลือกไม่ถูกเลยจะเอาหนึ่งเก้าห้าเก้าหรือสี่เก้าดี
จัดไปเลยค่ะเก้าเก้าคือ จบเลยก็คือหมายถึงว่าให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างที่เราอะปรารถนาครับ
คืออย่างนี้เราถ้าเราถ้าเรามีเลขเหล่านี้ใช้เนี่ยหมายถึงว่าเราก็จะไปเรื่อยเลยใช่ไหม
เกี่ยวกับดาวไหนเคลื่อนย้ายอะไรทั้งสิ้นเปลี่ยนปีศักราชพุทธศักราชอะไรไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวค่ะ แล้วเราสามารถแบบว่าจะเปลี่ยนเลขได้สมมติว่าตอนนี้เนี่ยเราจะไปดีลกับผู้ใหญ่แล้ว อืม
ต้องการจะให้งานสำเร็จแล้วก็ใช้เป็นเลขห้าเก้าก็ได้
แล้วเปลี่ยนจากอะไรหมอไก่จำเป็นต้องเป็นอะไรนะหมายเลขโทรศัพท์ทะเบียนรถ เลขที่บ้าน
หรือว่าเราก็เปลี่ยนจาก ที่เดี๋ยวนี้เขาใช้กันทางไลน์ใช่ไหมมีชื่อแล้วก็ใส่เลขเหล่านี้เข้าไปในในท้ายชื่อเราอย่างนี้ ค่ะ
ถ้าสมมติว่าในเรื่องของเลขเบอร์โทรศัพท์ถ้ามีเลขลงท้ายเหล่านี้เนี่ยก็ถือว่าดี
แต่ว่าการเปลี่ยนเลขโทรศัพท์เนี่ยบางทีมันก็ทำให้การติดต่องานมันมีปัญหา
บางคนก็ไม่อยากเปลี่ยน อ่าค่ะแล้วก็เปลี่ยนวิธีนะเช่นเอ่ออาจจะเปลี่ยนลงท้ายในชื่อไลน์ก็ได้อีเมลก็ได้นะคะ
หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าโอ้เสริมดวงแบบดุ้นเลยก็คือปริ้นแล้วก็แปะเลย
อาจจะแปะหน้าร้านก็ได้บางคนค้าขายอย่างนี้ค่ะแปะตรงโต๊ะเก็บเงินก็ได้
เพราะฉะนั้นท่านก็จะได้ไม่ต้องไปโอ้โหอย่างนี้ยุ่งเลยเนี่ยต้องไปหาเลขโทรศัพท์
ต้องไปหาทะเบียนรถต้องไปประมูลเลขสวยเลยหมอไก่บอกไม่ใช่ขนาดนั้นเลย
คุณทำง่ายก็ได้ คุณมีเลขอะไรอยากจะปังอยากจะไปในทางที่เป็นมงคลของคุณตามนี้เลยนะ
ทำงานของเราก็ได้นะคะหรือว่าบางคนค้าขายก็โต๊ะเก็บเงินก็ได้ค่ะ
นี่นะฮะอันนี้คืออะไรฮะสำหรับผู้ที่ทำงานทางด้านค้าขายเหรอ
งานค้าขายนะเป็นเซลล์ต้องการยอดขายนะคะ
เลขแรกที่อยากจะแนะนำเนี่ยก็คือเลขสองสี่ สองสี่เนี่ยก็คือ ครับ
เน้นเกี่ยวกับว่าให้มีเงินทองไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสาย ค่ะ อืม
อาจจะเป็นคำเล็กๆถ้าสมมุติว่าเป็นพวกนักลงทุนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น day
ก็คือเหมือนกับว่าได้เงินเรื่อยได้เงินก้อนไม่ใหญ่
แต่มาอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าใครที่อยากจะได้เงินก้อนใหญ่เนี่ย
ใช้เลขสองแปด สองแปดนี่ถือว่าดีมากเลยค่ะก็คือถ้าสมมติว่าใครที่แบบ นี่
ต้องไปขายงานใหญ่ๆเป็นโปรเจกต์อภิมหาโปรเจกต์เนี่ยใช้เลขสองแปดก็คือหมายถึงว่า
ให้เราประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินได้เงินก้อนใหญ่มา อย่างนี้ถ้า
ถ้าวันที่ผมจะเดินทางไปเนี่ยเมื่อสักครู่เนี้ยสองแปดเนี่ย
ผมโอ้โหจะต้องไปปิดปิดดิวนี้ละ งานแบบ big project ของผมเลย
ผมปริ้นเลขสองแปดแล้ว พกใส่กระเป๋าเสื้อยัดใส่กระเป๋าสูตรไปได้ไหม
อย่างนั้นก็ได้นะคะหรือว่าถ้าง่ายกว่านั้นก็เปลี่ยนชื่อไลน์ก็ได้
เอาอย่างนี้เลย อ่านี่นี่นี่อย่างนี้เลยนะสามหก สองแปดก็พอแล้วค่ะ
ใช่ค่ะสามหกเนี่ยก็คือเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายให้มีลูกค้าเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ครับค่ะมีลูกค้าประจำคนค้าขายก็อยากจะให้มีลูกค้าเยอะเยอะ
ใช้เลขสามหกเนี่ยถือว่าดีเลยค่ะ อ่าห้าหกนี่ก็คือเป็นเลขคู่โชคคู่ทรัพย์ค่ะ มีห้าหกด้วยใช่ไหมฮะ
ก็คือหมายถึงว่าให้เราเนี่ยมีเงินทองเข้ามาแล้วก็เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจาด้วย
ถ้าไปเจรจากับผู้ใหญ่ใช้เลขห้าหกเนี่ยถือว่าดีมากเลยค่ะ
หมดหรือยังฮะเลขหมดหรือยัง มีไหม อ่าจะจะจริงๆมีอีกนะคะเกี่ยว
นี่เอาภาพหมอไก่ไปด้วยจะได้ศักดิ์สิทธิ

ใช้เลขตามนี้ถือว่าดีมากเลย ครับ

สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง